สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่จะวางแผนท่องเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์นี้โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนให้ดีเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าในระยะนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากพายุลูกนี้แหละครับเป็นพายุที่มีชื่อว่า

ออกจากฝั่งแน่นอนครับพอมีพายุลูกนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับลมหนาวนั้นมาไล่ความชื้นออกไปนะครับทำให้เรารู้สึกมีลมเย็นๆพัดรู้สึกอากาศหนาวเย็นนะครับแต่พอลมหนาวเขาถอยร่นกลับไปเนี่ยนะครับความชื้นก็จะเข้ามาทดแทนนะครับอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นแล้วก็จะเริ่มมีหมอกเกิดขึ้นนะครับใครที่จะสัญจรช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็ต้องระวัง

เป็นฤดูใบไม้ผลินะครับถัดมานะครับในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันที่มีชื่อว่าคลีสมายันกลางวันกับกลางคืนจะเท่ากันนะครับก็เป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อนสำหรับซีกโลกเหนือนะครับถัดมานะครับอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นวันที่ กลางวันกับ

เขาจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นลักษณะของดวงอาทิตย์ครับที่ค่อยๆขึ้นมานะครับจะสังเกตว่าพอดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ กำลังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะ อยู่บนท้องฟ้านะครับหลังจากนั้นครับก็จะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ คุณผู้ชมดูดีๆนะครับ พอพระอาทิตย์ใกล้จะตกครับก็จะมีการช้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
นะครับก็จะทำให้ใครที่ไปอยู่ในซีกโลกใต้เนี่ยนะครับวันนี้ก็จะเห็นปรากฏการณ์นี้นะครับดวงอาทิตย์ขึ้นบนท้องฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่เริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อนในบริเวณซีกโลกใต้นะครับส่วนซีกโลกเหนือก็เข้าสู่ฤดูหนาวแน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปลมหนาวที่จะส่งผลต่อเมืองไทยของเราก็จะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นเราก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวๆเ
เย็นบ่อยครั้งขึ้นถี่ครั้งขึ้น
ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ